มันใจมันก็นึกกลัวอยู่แต่ว่ามันต้องงานของเรามันก็ต้องมันก็ต้องไปคู่กันนะครับ
เราก็หยุดการเดินรถไม่ได้อยู่แล้วต้องบริการประชาชนนะครับ ทุกคนมันก็ต้องสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครบางทีเขาก็มาจับเหล็กจับราวอะไรอย่างเงี้ย
เราก็กลัวนะคะแต่เราก็ป้องกันตัวเองนะคะ
ผมก็กลัวนะครับ เพราะว่ามันใกล้ไง
ที่ติดแรกๆเนี่ยติดตรงนี้เองนะนะครับสนามมวยนี่เอง
สนามมวยลุมพินีตรงรามอินทรานี่เองเพราะทางเราผ่านด้วย
แล้วคนที่ไปสนามมวยก็ขึ้นรถสายเก้าสิบห้าผมกลัวนะครับ
ก็ถึงได้บอกหัวหน้ากองให้
ตั้งจุดเลย ตั้งจุดคัดกรองแล้วก็เช็ดความสะอาดรถเนี่ยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและผู้โดยสารด้วยครับ
มันก็ต้องทำอะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่อะครับ
เพราะว่าเราถ้าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำครับ
มาทำงานก็ วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิเสร็จรับงานเสร็จก็มาดูแลความสะอาดบนรถ
ก็พยายาม save ตัวเอง save ผู้โดยสาร
พยายาม ดูแลผู้โดยสารแบบไม่ให้แน่นมากอะไรมาก
กำลังจัดระเบียบให้เขายืนเขานั่งให้เป็นระเบียบอยู่ครับ
มาถึงนี่เรามาถึงนี่ปุ๊บเราก็จะไปเข้าห้องน้ำก็จะล้างมือ
เพราะสตังค์เราไม่รู้ว่าอะไรมั่งนะคะ
ก็คือก็ป้องกันที่สุดเหมือนกันนะคะ
ก็กลัวบ้างแต่ก็ไม่ไม่วิตกกันจนเกินไปค่ะ
ถ้าวิตกเกินไปเราก็จะทำให้เราเครียดด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาเก็บเงินตังค์เสร็จก็จะเอามาล้าง

เพราะถ้าเราป้องกันตัวเราเองอยู่แล้วแล้วคือเราอยู่ได้หมด
ชีวิตเราก็เราก็ต้องรักและต้องรักทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย At
ในกรณีที่เจอผู้โดยสารสุ่มเสี่ยงเนี่ย
เราก็เอารถมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ก่อนที่จะเอาไปใช้บริการต่อไปนะ
ก่อนทำงานหรือว่ากลับไปจากที่ทำงานก็ต้องดูแลตัวเอง

เพราะว่าเรามาอยู่กับผู้คนที่ที่ไม่รู้ว่าใครเป็นมั่งนะครับ
ผมก็จะมีเตรียมไว้ให้คนโดยสารตลอดนะครับ

บางทีผมเคยเจอครับเขามาพ่อแม่ลูกเงี้ย
แต่ว่า ลูกมีแต่พ่อไม่มีนะ
ผมก็เลยไม่ต้องลงเอามาเอานี่

ของแค่นี้คือแบบไม่อยากให้เขาลงไป

จะได้ลดไม่ให้มันระบาดขึ้นนะครับ
คนต่อไปเขาจะมาดูรถ

ทำก็ทำมากขึ้น

และความสะอาดอะและความสะอาดของ
รถขึ้นมาด้วยแล้วก็ได้ความสบายใจความภูมิใจของเรา
ว่าได้ทำตรงช่วงนี้ครับ